ทุกผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะ
ขับรถขึ้นอาคารจอดรถของบริษัทแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง
อาคารแห่งนี้มีอาคารจอดรถที่เป็นจุดจอดรถเนี่ย
เป็นที่จอดรถเนี่ยสองชั้น เธอคิดว่ามีสามชั้น ค่ะ โอ้ย
พอถึงชั้นสองเหยียบคันเร่งพุ่งต่อเลยกะขึ้นชั้นสาม
เพราะว่ามันต้องขึ้นไง พุ่งปักลงมาตั้งฉากแบบนี้เลยอะ
ชนกำแพงฮะ ทะลุร่วงลงมาเนี่ยปักอย่างนี้เลยเนี่ย
โชคดีฮะไม่เป็นอะไรเลยปลอดภัยโอ้โหรอดตายมาได้อย่างปฏิหาร
นี่นะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
รถยนต์พุ่งตกลงมาจากชั้นสองของจุดจอดรถในอาคารสำนักงานให้เช่าแห่งหนึ่ง
ในซอยรามคำแหงสี่สิบสองนะครับท้องที่ของสอนอหัวหมาก
พอได้รับแจ้งเหตุตำรวจสอนอหัวหมาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยของร่วมกระตันอยู่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบช่วยเหลือเลย
จุดเกิดเหตุเป็นอาคารจอดรถสองชั้นนะฮะ
รถยนต์คันนี้พุ่งตกลงมาจากชั้นสองสภาพหัวทิ่มปัก
อยู่ที่ชั้นหนึ่งแบบนี้ตั้งฉากกับพื้นเลย
ด้านหน้าเสียหายหมดมีเศษปงเศษปูนกระจายเกลื่อนไปหมด
คนขับรถยนต์เป็นหญิงสาวก็เป็นพนักงานของบริษัทเจ้าของอาคารนะ
ผู้ขับเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นแล้วเธอบอกว่าไม่เป็นไร
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลอะไรเพราะมันเจ็บเล็กน้อย
สาเหตุเบื้องต้นก็คือเธอบอกว่าขับรถเข้ามาจะจอดในอาคาร
แล้วเข้าใจผิดคิดว่าอาคารเนี่ยมีที่จอดรถสามชั้น
ตอนที่ไปถึงชั้นสองก็เหยียบคันเร่งส่งเลยเพื่อจะขึ้นชั้นสาม
แต่ทีนี้มันมีแค่สองชั้น พอเหยียบคันเร่งส่งไปปึ๊ก
มันชนกำแพงปูนแล้วก็พุ่งทะลุลงมาร่วงตกลงมาอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
แต่เธอบอกว่าเธอโชคดีหน่อยคือตอนที่รู้ว่ากำลังจะชนแล้วพุ่งแล้วเนี่ย
ชนกำแพงแล้วจะตกมาแล้วเธอก็พยายามเหยียบเบรก

แล้วก็อาจไม่ได้สูงมากมันมีแค่ชั้นเดียว
ปึ๊กมันก็หยุดอยู่ตรงนี้เลย

ก็ใช้ชั้นหนึ่งเป็นที่จอดรถ เป็นจุดหยุดรถ